คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศของจุดคัดกรองต่างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ

โซนสามจะมีจุดคัดกรองที่แยกบางลำพูเพียงจุดเดียวนะครับ
ซึ่งตรงนี้เองมีประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุก็เดินทางมาร่วมตรงจุดนี้
แล้วก็เตรียมตัวรวมถึงเตรียมอุปกรณ์ต่างในการป้องกันความร้อน
แต่สิ่งสำคัญก็คือมาด้วยใจเพื่อเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จนะครับ
คุณผู้ชมครับเราพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศได้จากคุณอรพันธ์ขันทองคำ
รายงานสดมาจากจุดคัดกรองแยกบางลำพูโซนสามนะครับติดตามได้เลยนะครับ
เปิดจุดคัดกรองให้ประชาชนสามารถเข้าร่วมพระราชพิธีได้ในเวลา สิบสองนาฬิกา
แต่อย่างที่เห็นนะคะคุณผู้ชมว่าลาดด้านหลังของดิฉันนี้บริเวณจุดคัดกรองโซนที่สาม
ที่จุดคัดกรองแยกบางลำพูค่ะมีประชาชนจำนวนมากนะคะทยอยมารอเพื่อเข้าจุดคัดกรองกันตั้งแต่ช่วงเช้า
ซึ่งวันนี้ค่ะถือว่าเป็นวันสำคัญนะคะที่ประชาชนจะได้มีโอกาสในการเข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท
รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จพระราชดำเนินเลียบพระนครค่ะ
บรรยากาศบริเวณจุดคัดกรองโซนที่สามบริเวณแยกบางลำพูถนนพระสุเมน
วันนี้นะคะถือว่ามีประชาชนทยอยเดินทางมานั่งรอริมถนนพระสุเมนกันจำนวนมากจนขณะนี้ท้ายแถวอยู่ที่บริเวณสะพานนวรัตน์
ประชาชนส่วนใหญ่ต่างมีใบหน้ายิ้มแย้มแม้ว่าจะมารอนานหลายชั่วโมงแล้ว
ตั้งแต่จุดคัดกรองยังไม่เปิด
หนึ่งในนั้นค่ะคือชาวสงขลาที่พร้อมใจกันเหมารถทัวร์เดินทางกว่า หนึ่งพัน กิโลเมตร
เข้าสู่กรุงเทพมหานครร่วมพระราชพิธีสำคัญครั้งประวัติศาสตร์
โดยมีทั้งเด็กผู้ใหญ่และผู้สูงอายุที่มากันเป็นครอบครัว
นางอุทินจันเอียดอายุเจ็ดสิบแปดปีค่ะบอกว่าวันนี้ได้เหมารถทัวร์โดยสาร
เดินทางมากับกลุ่มเพื่อนรวมสี่สิบห้าคนจากสงขลาเดินทางมาถึงเมื่อวานนี้
และวันนี้ได้พากันมารอตั้งแต่ตีสามที่ผ่านมาเพราะว่าอยากจะเข้าไปจับจองพื้นที่ด้านใน
เพื่อชมพระราชพิธีอันยิ่งใหญ่และร่วมเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างใกล้ชิดสักครั้งในชีวิต
โดยวันนี้ได้เตรียมความพร้อมทางร่างกายมาอย่างดีทั้งยาประจำตัวยาดมยาหม่องและพัด
พร้อมรับสภาพอากาศที่ร้อนอดอบอ้าวแม้ว่าจะต้องรอนานครึ่งวันท่ามกลางแสงแดดแต่ก็ทนไหวค่ะเพราะว่าเตรียมใจมาแล้วถึงอย่างไรก็จะไม่ย่อท้อค่ะ
ดูว่าจะเป็นยังไง ไม่เคยดูได้ไปบอกลูกหลานอีกแล้ว
เช่นเดียวกับนายลักจ๋อแซ่ลิ้มอายุเจ็ดสิบสี่ปีค่ะเดินทางมาจากย่านรังสิต
พร้อมกับครอบครัวและได้มาเปิดห้องเช่าโรงแรมบริเวณใกล้เคียงพื้นที่จุดคัดกรอง
เพื่อที่จะได้เข้าไปเป็นคนแรกแรกนะคะแม้ว่าขาจะเดินไม่ค่อยไหวค่ะ
ต้องนั่งวิวแชร์มาอีกทั้งยังมีโรคความดัน
แต่ว่าด้วยหัวใจอันจงรักพักดีที่มีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สภาพอากาศและร่างกายจึงไม่เป็นอุปสรรคในการเข้าร่วมพระราชพิธีอันสำคัญนี้ค่ะ
ครั้งหนึ่งในชีวิตออกมาไม่มีแล้ว ยาก
ลูกเขาตั้งใจพามามาเช่าโรงแรมสามสี่คืน
มันเดี๋ยวเข้าไปมันเข้ามายากเราเดินทางยากนะ
ด้านนางกระหนกธรรมวิริยเชษกุลอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ที่จะได้มีโอกาสเฝ้าทุลอองทุลีพระบาทรับเสด็จ
และถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นอกจากนี้รู้สึกปลาปลื้มนะคะ
ที่ได้เห็นคนไทยทั่วทุกสารทิศ
สวมเสื้อเหลืองเดินทางมาด้วยใจ

นับเป็นภาพและเวลาแห่งความสุขของชาวไทย
ที่ได้ร่วมกันแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยค่ะ เพื่อจะได้เข้าร่วมพระราชพิธีอะค่ะ เป็นสิ่งที่สร้าง

รองรับประชาชนได้ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อย คน ในส่วนของการอำนวยความสะดวก
จุดบริการน้ำดื่มและมีการตั้งเต็นต์รักษาพยาบาลค่ะ
โดยมีแพทย์พยาบาลจากโรงพยาบาลวัชิระพยาบาล
พร้อมจิตอาสาอยู่ประจำจุดตลอดทั้งวัน
มีการเตรียมความพร้อมตั้งแต่เช้านะคะ
เพื่อดูแลรักษาประชาชนที่รู้สึกเจ็บป่วย
หน้ามืดวิงเวียนและเป็นลมค่ะ
สำหรับวันนี้จะมีพระราชพิธีเฉลิมพระปรมาพิไทย
พระนามาพิไทยและสถาปนาพระฐานันดรศักดิ
พระบรมวงศ์ในเวลาประมาณแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
จากนั้นเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสิบนาที
เสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนคร
โดยขบวนพยุหายาตราทางสะทนละมากค่ะ
ซึ่งสำหรับประชาชนนะคะที่จะเดินทางมาเข้าร่วมพระราชพิธีนี้
ยังสามารถเดินทางมาได้โดยผ่านจุดคัดกรองต่างที่เจ้าหน้าที่ได้จัดไว้ให้
ซึ่งบรรยากาศที่บริเวณจุดคัดกรองแยกบางลำพูอย่างที่เห็นค่ะ
ว่ายังคงมีประชาชนทยอยเดินทางมารอกันอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าจะยังไม่มีการเปิดให้เข้าไปยังจุดคัดกรอง
ใครที่เดินทางมาก็อย่าลืมเตรียมตัวมาพร้อมรับกับสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่อรพันธ์ขันทองคำ
รายงานสดจากจุดคัดกรองแยกบางลำพูค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับบรรยากาศตรงนี้นะครับ